เรื่องของน้ำท่วมอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ที่อำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรีตอนนี้เนี่ย
ถือว่าวิกฤตหนักชาวบ้านเดือดร้อนกันอย่างมาก
เราจะไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ

ถึงแม้ว่าณขณะนี้ที่อำเภอลำสนทินั้น
ฝนจะหยุดตกไปเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับ
แต่สถานการณ์ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้

ยังไม่สามารถไว้วางใจได้นะครับ
เหตุผลที่ยังไม่สามารถไว้วางใจได้เป็นเพราะอะไร
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมในขณะนี้คือบ้านทรัพย์สมบูรณ์
ตรงนี้เป็นถนนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ

ซึ่งอยู่ห่างไปเพียงประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
ตรงนั้นเนี่ยคือบริเวณคลองสนทิ
ซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำกุฎตาเพชร

บริเวณจุดนี้ถนนถูกตัดขาดอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ทำให้ไม่สามารถข้ามผ่านไปมาได้
ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้
ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดเลยครับ
ก่อนหน้านี้ผมได้ร่วมกับทางกู้ภัยนั้น

แต่ณขณะนี้ก็ยังคงมีชาวบ้านที่ยังคงห่วงใยในทรัพย์สินของตัวเอง

คือบ้านที่ก่อนหน้านี้นั้นมีความแข็งแรงนะครับ
แต่ตอนนี้ถูกกระแสน้ำพัดไปมานั้นเป็น
ตอนนี้ ด้านหลังซึ่งเป็นคอนกรีตนั้น
ถูกกระแสน้ำกัดซะแล้วก็ทะลุไปเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนที่ด้านหลังของผมณขณะนี้คุณผู้ชมครับ
นู่นคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีหลังคาอยู่บริเวณจุดนั้น
ตรงนั้นเนี่ยก็ถูกกระแสน้ำกัดซ้อพัดผ่าน

บ้านนั้นจมไปทั้งหลังด้วยเช่นเดียวกัน

ก่อนหน้านี้จะเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่ราบนะครับ
น้ำนั้นท่วมสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร
ตอนนี้เนี่ยมีการลดระดับลงมาบ้างแล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้นั่นเอง

ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกับตันยู
ทั้งพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่ยอดรหัสนครสี่ห้า

เอาเรือฝ่าน้ำเข้าไปช่วยเหลือคุณยายท่านหนึ่งวัยแปดสิบเจ็ดปี
หนีน้ำท่วมสูงในหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอลำสนทิ
ซึ่งลูกชายนั้นเป็นคนมาขอความช่วยเหลือให้เอาแม่ตัวเองออกมา
เนื่องจากตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้
พยายามที่ไปช่วยเหลือแล้วแต่ไม่สำเร็จ
เนื่องจากว่าปริมาณน้ำนั้นที่ค่อนข้างท่วมสูง
อีกทั้งที่ค่อนข้างไหลค่อนข้างเชี่ยวกรากนะครับ

โดยผมและทีมกู้ภัยนั้นได้นำเรือยาง
พร้อมกับลูกของพร้อมกับลูกชายของคุณยายนะครับ
ออกช่วยเหลือโดยฝ่าน้ำออกไป

ซึ่งบางจุดนั้นมีการท่วมชั้นสองของบ้านแล้ว
โดยทันทีที่ไปถึงคุณยายท่านนี้
ต้องหนีน้ำไปนอนรอที่คอกแพะข้างบ้านนะคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปบนบ้านได้
เพราะช่วงจังหวะที่ลงมานั้นเป็นจังหวะที่น้ำไหลมา
ทำให้ตลอดทั้งคืนคุณยายต้องนอนอยู่ที่

ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ทันทีที่เราไปถึงคุณผู้ชมครับ
คุณยายนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่มีคนไปช่วยเหลือ
เพราะอยากออกมานานแล้วแต่ไม่สามารถออกมาได้
จนกระทั่งทีมข่าวและทีมของร่วมกระตันยู
ไปช่วยได้สำเร็จก่อนที่จะนำคุณยายขึ้นเรือ
ส่งให้กับลูกหลานที่รอรับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นไร่มันซึ่งลูกหลานนั้นคุณผู้ชมครับ
รออยู่ด้วยความหวังว่าจะช่วยคุณยายได้ไหม
จนกระทั่งเราพายายกลับไปส่งลูกหลานได้สำเร็จ
ทั้งหมดพากันกอดคอกลมร้องไห้ด้วยความดีใจเป็นอย่างมากคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ
คุณย่าร้องไห้ตลอด ปลอดภัยนะปลอดภัยไม่ต้องห่วง
มากขอบคุณมาก ขอบคุณ ทุกคน ยังเหลืออยู่อีกคนนึง ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงเลยปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณคุณบินมากเลยค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากเลย ยายแข็งแรงดูดิ
ยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์อีกหลายสิบคน
ที่ยังติดอยู่ภายในหมู่บ้านและยังไม่สามารถออกมาได้
โดยทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกระตันยู
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือให้มากที่สุด
เพราะตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่าจะมีฝนตกออกมาหรือไม่
คุณผู้ชมครับเหตุผลที่หมู่บ้านแห่งนี้

ได้รับผลกระทบจนเกิดน้ำท่วมนั้น
เนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำกุฎตาเพชร
ที่อยู่ห่างออกจากหมู่บ้านไปประมาณยี่สิบหกกิโลเมตร
อ่างเก็บน้ำดังกล่าวนั้นน้ำล้นสปริงเวย์
ทำให้มีปริมาณน้ำไหลออกมาจำนวนมาก
มาท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลำสนทิ
โดยตำบลต่อไปที่น่าเป็นห่วงนอกจากตำบลนี้คุณผู้ชมครับ
ก็คือตำบลเขาน้อยที่อยู่ในภายในอำเภอเดียวกัน
ซึ่งตำบลนั้นจะเป็นจุดรับน้ำทั้งหมดที่ไหลลงมาด้วย
คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะรายงานสดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ฝนตกลงมาอีกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั้นถ้าเกิดฝนตกแบบนี้ต่อไปต่อเนื่องตลอดทั้งวันและทั้งคืน
จะทำให้หมู่บ้านที่อยู่แถบนี้ได้รับผลกระทบกันหมดนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีครับ

ใช่ค่ะติดตามคำเตือนจากทางการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ